คุณผู้ชมครับที่จังหวัดตากเนี่ยจู่เกิดเหตุไฟไหม้ฮะ
กลายเป็นว่าเจ้าของบ้านหลังนี้ตอนแรกเตรียมจะไปเคาน์ดาวน์เฉลิมฉลอง

แล้วไฟรุนแรงมากเป็นไม้สักด้วยไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
คือนาทีที่ไฟลุกไหม้บ้านสองชั้นครับ
คือชั้นล่างเนี่ยเป็นครึ่งปูนแล้วก็ข้างบนเป็นครึ่งไม้

อายุอนามนี่ก็หลายสิบปีแล้วแหละครับ
ชั้นล่างเปิดเป็นร้านขายของชำ
ประมาณสักหกสิบปีแล้วอยู่ในชุมชนแห่งนี้มานานครับ
จุดเกิดเหตุครับอยู่บริเวณหน้าโรงเรียนบ้านหัวฝ่าย

ชาวบ้านก็ช่วยกันครับจะมาช่วยกันดับไฟ

ทุกคนพยายามขนย้ายข้าวของสำคัญออกมาก่อน
โดยเฉพาะถังแก๊สเพราะกลัวจะระเบิดครับ

เจ้าหน้าที่เนี่ยเอารถน้ำมาทั้งหมดแปดคัน
ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงดับไฟได้เรียบร้อย
เจ้าของบ้านครับคุณนัทธวุฒิบอกว่า
ตอนนั้นเขาก็อยู่ในบ้านนะตอนที่เกิดไฟไหม้

ชั้นบนเนี่ยมันเริ่มไหม้โดยที่เขาก็ไม่ได้รู้ตัว
เขานอนเล่นอยู่เพราะว่าเปิดเป็นร้านขายของชามอยู่ข้างล่าง
ชาวบ้านวิ่งมาบอกนะว่าพี่ไฟไหม้บ้านพี่

เขาเห็นแล้วไหม้ห้องนอนที่ชั้นสอง
ตอนนั้นทำยังไงดีพยายามตักน้ำไปดับไฟ

แล้วมันก็ไหม้ลามอย่างรวดเร็วมาก
โชคดีว่าเอาตัวรอดได้ครับลองฟังฮะ คนข้างนอกเขาเอิ้นเขาว่าไฟไหม้ตำบลก็เลยขึ้นวิ่งขึ้นไป คือตอนนั้นยังไม่รู้ว่าไฟไหม้
ปกติบ้านนี้ขายของว่าจะไรครับ ไข่ไข่น้ำกว่าแก๊ส มาขายไข่เจอน้ำเขาแก๊ส แล้วก็ไข่ไอ้พวกนี้ไม่สลี ไอ้บนเตียงในห้องอะ อืม เข้าไปได้เห็นไฟไหม้เตียง ก็เข้าไปได้ไปอยู่หน้าประตูมันก็ควันเตาปุ้ยปุ้ยรอ ก็เลย ลงมาตักน้ำขึ้นไปไง หนีออกมาก่อน ดับไปได้

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงในพื้นที่พระธาตุผาแดง
อำเภอแม่สอดจังหวัดตากก็มาช่วยกันดับไฟนะฮะ

คืออยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่ได้อยู่ในพื้นที่แม่สอดจังหวัดตาก
ทันทีที่พ่อรู้ว่าบ้านหลังนี้ถูกไฟไหม้นะ
คุณพ่อร้องไห้เลยครับเพราะว่ารักและผูกพันอายุหลายสิบปีแล้วครับ

สันนิษฐานเบื้องต้นไฟฟ้าน่าจะลัดวงจรครับ
แต่ว่าต้องรอพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
นี่ฮะสภาพดูสิครับผนังบ้านไปหมดเลย ค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะครับเดี๋ยวค่อยเริ่มใหม่
คือชีวิตคนรอดเนี่ยโอเคแล้วนะฮะ
ค่ะแต่ระวังกันหน่อยนะคะโดยเฉพาะถ้าใครบ้านไหนมีการเฉลิมฉลองกัน
อันนี้เอามาเตือนอีกเรื่องหนึ่งก็แล้วกันให้ระวังกันด้วยนะคะ